โห ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงคราม

คุณผู้ชมช่วงนี้นะบางประเทศเขามีภาวะสงคราม
น่าเห็นใจเขามากเลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วช่วงนี้สหประชาชาติก็ทำงานหนักเช่นเดียวกัน วันนี้ที่ดาวเจอคุณผู้ชมเนี่ยเป็นวันสหประชาชาตินะคะ
เป็นวันที่สร้างขึ้นมาระลึกขึ้นมาเพื่อที่จะนึกถึงองค์การสหประชาชาติหรือ United Nations นั่นเอง
โอ้ยว่าไปแล้วก็ช่วงนี้ไม่รู้คนที่เขาอยู่ในค่ายอพยพอากาศจะเป็นยังไงบ้างเนอะ
แต่ทางตอนบนของประเทศไทยอากาศเย็นลงแล้วเย็นลงนี่หมายถึงยังไง
บางพื้นที่ต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียสเลยนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูนะ
นี่ตรงนี้ไงคะนี่ริมริมฝั่งตะวันตกของภาคเหนือนะคะเห็นสีเขียวๆไหมคะ
เขาบอกว่าดอยอินถนนนะช่วงนี้อุณหภูมิไม่ถึงสิบองศาเซลเซียสเลยนะ
แต่ต้องลุ้นแล้วค่ะว่าปีนี้จะมีเหมือยขาบให้เราได้เห็นหรือเปล่านะ
ภาคอีสานตอนบนก็ไม่น้อยหน้ายอดดอยนะคะยอดภูภูนะ
ภาคอีสานเขาเรียกภูนะคะก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าองศาเซลเซียส
พร้อมต้อนรับรักนักท่องเที่ยวแล้วอะนะแต่ทีนี้สภาพอากาศที่เป็นแบบนี้
เพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีนค่ะยังคงพัดปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ
เห็นไหมคะเส้นตรงนี้เขาลงมาแตะ แตะประเทศไทยแล้วเรียบร้อยนะคะ
จะขยับขึ้นขยับลงก็แล้วแต่เขาแต่ช่วงนี้เขามาถึงแล้วก็เลยทำให้ทางตอนบนของประเทศได้สัมผัสอากาศเย็นๆ
แต่ว่าถ้าช่วงปลายเดือนมากกว่านี้สัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะอาจจะถึงพื้นที่ภาคกลางได้ความเย็นนะ
ยังไม่ถึงความหนาวนะเอาแค่ความเย็นก็พอนะคะลักษณะอากาศแบบนี้ค่ะ
หลายคนถามว่าหนาวแล้วเนี่ยจะทำให้มีฝนได้หรือเปล่า
เอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะยังคงมีร่องฝนพาดผ่านช่วงนี้นะคะ
ทางตอนใต้ของประเทศอยู่ทำให้ภาคใต้เข้าสู่ฤดูมรสุมอย่างเป็นทางการ
ฝนจะตกหนักกว่าพื้นที่อื่นๆช่วงเช้าเช้ายังไม่เจอเมฆฝน
แต่เมฆฝนเริ่มตั้งเขานะในพื้นที่ที่ร่องฝนพาดผ่านก็คือตรงนี้เห็นไหมคะ
มีภาคตะวันออกด้วยมีภาคใต้ทั้งหมดด้วย
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เนาะเพราะว่าตกมาตั้งนู้นสองสัปดาห์แล้วนะคะ
ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นช่วงนี้นะคะฝั่งอันดามันให้ระวังแบบนี้ละกันนะคะ
อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ถ้าจุดไหนมีฝนคลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
ก็เข้าสู่ฤดูมรสุมแล้วไงคลื่นก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งแตกต่างจากฝั่งอ่าวไทยนะฝั่งอ่าวไทยในช่วงนี้คลื่นลมอาจจะสงบหน่อย
ใครที่มองไว้ว่าจะไปเที่ยวเกาะสมุยเกาะเต่าน่าจะไปได้ค่ะ
ส่วนเรื่องของความร้อนทางตอนบนยอดดอยยอดภูภาคเหนือภาคอีสาน
เย็นแล้วนี่ล่ะ ภาคกลางร้อนอยู่ค่ะ
ขอโทษนะคะใครที่จะไปเดินกลางถนนหรือว่าไปซื้อของช่วงเที่ยงเนี่ยนะคะ
ร้อนร้อนจนแสบผิวได้เลยนะคะอุณหภูมิจะประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
คุณผู้ชมคะย้ำนะคะว่าวันนี้เป็นวันสหประชาชาตินะคะ
สร้างสันติภาพให้เกิดบนโลกใบนี้รวมถึงการให้ความช่วยเหลือในภาวะสงครามทุกชาติ
ทุกศาสนาทุกภาษาคุณผู้ชมเองนะคะ
ที่ต้องการจะช่วยเหลือองค์การสหประชาชาติหรือว่าบริจาคต่างๆเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ ยู เอ็น ได้นะคะ
ส่วนดาวก็ทำมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะอยากจะให้ช่วยกันจริงค่ะ
ไม่ว่าต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาอุ้ย นี่นี่ไงของบรรเทาทุกข์จะไปแล้ว
ต้องหมอบลงนะเพื่อความปลอดภัยนะคุณผู้ชมช่วยเหลือกันนะคะ